ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นช่วงนี้เนี่ยด้วยเหตุการณ์เรื่องของการหึงหวง
ซึ่งต้องบอกว่าหึงโหดเหลือเกินโหดอีกแล้วเหรอคะ?
ความจริงของอย่างนี้ต้องทำใจใช่ไหมอืม
ผู้ชายคนนึงนะฮะ ภรรยาเนี่ยขอเลิกไปนะครับ
แต่ว่าช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยตามไปเจอนะครับ
เอามีดเนี่ยไปแทงเขา
เสร็จแล้วยังไม่พอนะฮะนี่บาดแผลของฝั่งภรรยาที่ถูกแทงนะฮะ
อ่าแล้วก็ผู้ชายที่ถูกทำร้ายด้วยนะครับอ่า
พอแทงเขาเสร็จเนี่ยเขาก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ สามีใหม่เขาก็ไปนั่งเฝ้าอยู่ที่เตียงที่โรงพยาบาล
อ่า ค่ะ อ่า เป็นห้องผู้ป่วยรวม เพราะว่าถูกแทงไป
ย้อนกลับมาเนี่ยเอาน้ำกรดมานะฮะ บุกไปสาดเขาในโรงพยาบาลนะฮะ
สามีใหม่เขาเนี่ยโดนน้ำกรดสาดเข้าไปบาดเจ็บนะครับ โอ้โห
ท่านผู้ชมฮะคนที่ถูกแทงนี่ฮะอันนี้เป็นอ่า
ฝนนะฮะเป็นหญิงสาวชาวสปลาวนะครับอ่า
ที่เป็นคนเจ็บนะฮะถูกแทงเข้าแขนขวาสองแผล
กับที่ท้องอีกสองแผลนะฮะ รักษาตัวรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่
โรงพยาบาลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับคนก่อเหตุชื่อนายปราโมท
ประกาศิษย์ชื่อเล่นชื่อในหมูอ่าชื่อเล่นชื่อหมูอ่า
ขวามือนะฮะตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับทางคนเจ็บเนี่ยบอกว่า
รากับเธอไปสองปีแล้วนะ แล้วก็มาตามเจอเธอนะฮะ
หึงอยู่นะครับก็บุกเข้ามาทำร้ายไม่พอใจที่เธอเนี่ย
ไปมีสามีใหม่ที่ชื่อต้นอ่าขวามือคือในหมูนะฮะ
คนก่อเหตุตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ วันนี้คุณแซคนัทวิน
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปนะฮะที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อไปตามความคืบหน้าคดีนี้ แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือในหมูคนก่อเหตุนะครับ
นี่คือก่อเหตุไปแทงเมียแล้วนะฮะแทงอดีตภรรยาแล้วก็คือฝนนะครับ
ที่เป็นหญิงสาวชาวสปปลาว แทงอดีตภรรยาเสร็จนี่เดินกลับมาที่บ้านน้องชายนะฮะ
แล้วบอกด้วยนะบอกคนที่บ้านบอกอันนี้ไปแทงเมียมาตามหามันเจอแล้ว
มันอยู่บ้านผัวใหม่ เสร็จแล้วก็เดินออกจากบ้านไป
คือตอนนั้นผมว่า คือคนอื่นก็อาจจะยังแบบตั้งตัวกันไม่ทัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงไม่จริงอย่างไรรู้แค่ว่าในหมูเดินมาบอก
นี่ไปแทงเมียมาตามตัวเจอแล้วอยู่บ้านผัวใหม่แล้วเดินออกไปเลยฮะ
ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง กล้องมุมเดิมนี่แหละ จับภาพอีกรอบนึง
คราวนี้ในหมูเหมือนเดิม ยืนถอดเสื้ออยู่ สังสรรค์อยู่กับครอบครัว
นี่ไปแทงเขามาแล้วนะ เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะคนที่บ้านรู้หรือไม่รู้อย่างไร
นะฮะแต่ในหมูนี่ไปแทงเข้ามาแล้ว ไอ้มาสังสรรค์ตรงนี้เหมือนรอเวลานะฮะ
เพราะสักพักนึงนะครับในหมูเดินออกจากบ้านหลังนี้ตรงจุดนี้
ดูนะฮะ ไปแล้วนี่ ในมือนี่ถือขวดเบียร์หรืออะไรไปด้วยนี่แหละ
แต่สุดท้ายเนี่ยที่เขาออกไปรอบนี้เนี่ยคราวนี้ไปโรงพยาบาลแก่งคอย
ที่ฝนอดีตเมียของเขาที่ถูกส่งไปรักษาอาการบาดเจ็บ
ที่ถูกแทงเนี่ยพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่นั่น
ในหมูคราวนี้เอาน้ำกรดไปด้วยนะฮะ แล้วก็ บุกเข้าไปราดน้ำกรด
ใส่ในต้นสามีใหม่กับฝน
เข้าไปเข้าบาดเจ็บไปด้วยเจ็บไปด้วยนะครับเราได้ภาพจากล้องโมงจร
ตอนยี่สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีคืนที่ผ่านมา
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุเรื่องมีคนถูกสาดน้ำกรดในโรงพยาบาล
ก็เลยต้อง เข้าไปช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ นำตัว ส่งต่อนะฮะในการรักษาเพิ่มเติม
หลังจากก่อเหตุบุกไปสาดน้ำกรดเขาในโรงพยาบาลในหมูโทรมาหาพี่ชาย
ที่เป็นกำนันชื่อกำนันวินัย
บอกยังไม่ขอมอบตัวนะ

เพราะถ้ามอบตัวตอนนี้ติดคุกแน่

รอให้ฝน ขวามือเนี่ยฮะอดีตเมียของเขาเนี่ยออกจากโรงพยาบาลก่อน

ในหมูขู่ว่าออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่

มันเจ็บเยอะเหรอ หมาเนี่ยกระโดดน้ำกลไงแต่ผู้ชายตาบอดแล้วหมูล้อ

เหรอ ติดคุกอะต้องจะหมูส่งตำรวจอะ
อันนี้คือคลิปเสียงตอนที่กำนันวินัยพี่ชายของในหมูเนี่ย

บอกหมูจะรอให้มันออกจากโรงพยาบาลก่อน

เดี๋ยวจะให้พี่ตู้พี่ชายกำนันวินัยพาไปมอบตัว

กลับมาที่บ้านมาดื่มบงดื่มเบียร์อะไรอยู่
เหมือนกับที่บ้านอาจจะยังไม่รู้ว่ามีการแทงกันจริง
เพราะว่าคนเจ็บก็ถูกส่งโรงพยาบาล
รอบสองเดินออกไปเนี่ยเอาน้ำกรดไปราดเขาในโรงพยาบาล

บอกรอให้ออกจากโรงพยาบาลจะไปยิงให้ตายอีกทีนึง

อดีตเมียของในหมู่นะฮะ

คบหาอยู่กินด้วยกันมีลูกกันสองคน

ตอนที่คบหาอยู่กินด้วยกันถูกในหมู
ตบตีทำร้ายร่างกายเป็นประจำ

เมื่อสองปีก่อนเธอขอเลิกกับหมู
พอเลิกกันไปเนี่ยเธอก็เลยไปรู้จักกับต้น
ที่เป็นสามีใหม่ในปัจจุบัน
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

เมื่อคืนวันก่อนเธอก็นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านของต้นสามีใหม่ในอำเภอทัพกวางสระบุรีนะฮะ แล้วในหมู
เนี่ย มาเฝ้ารอดักอยู่ อาศัยจังหวะเผลอเนี่ยบุกเข้ามาใช้มีดเนี่ยจี้คอเธอ
ตามหาตั้งนานไม่เจอสักทีบอกให้กลับบ้านไปด้วยกันแล้วใช้มีดแทงแขนเธอ๒
ครั้งแทงที่ลำตัวอีกสองครั้งต้นสามีใหม่ก็พยายามเข้ามาช่วย
ในหมูก็เลยเอามีดเนี่ยขู่จะฆ่าในต้นด้วยสุดท้ายจังหวะนั้น
ฝนบอกเธอตัดสินใจเนี่ยสะบัดแล้ววิ่งหนีออกมาจากในหมู
แล้วก็วิ่งหนีไปพร้อมกับต้น ก่อนที่ต้นเนี่ยจะพาเธอมารักษา
อาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลแก่งคอย นี่ พอมาถึงโรงพยาบาลก็ได้
พักในห้องผู้ป่วยรวมก็คิดว่าคงปลอดภัยแล้วล่ะ ช่วง
ทุ่มในหมูบุกมาที่โรงพยาบาลนะฮะถือขวดน้ำกรดมาด้วย มา
ถึงไม่พูดจาอะไรครับเปิดขวดสาดใส่ต้นที่นอนเฝ้าเธออยู่
ที่เตียงโรงพยาบาลค่ะต้นสามีใหม่ก็เลยโดนน้ำกรดเข้าใบหน้า
ดวงตาเข้าจมูกเข้าปากได้รับบาดเจ็บแล้วในหมูก็หลบหนี

ไปฮอดลาวไปฮอดเวียงจันทร์พี่อยู่ไม่ได้เวียงจันทร์พี่ก็อยู่ไม่ได้ไปไหนพี่ก็อยู่ไม่ได้คือพี่ไม่อยากได้เขา
แต่เขาเอาลูกไปบังคับให้พี่เนี่ยลำบากใจเออเอามีดจี้คอ ถ้าไม่กลับเขาจะฆ่าตัวเอง เขาเห็นแฟนแล้วเขาก็บอกว่าอยู่นิ่งๆนะ เขาก็บอกให้พี่ไปข้างใน ถ้าไม่อยากตายเขาไปข้างในจะไปฆ่าแฟนใหม่
พี่ก็วิ่งพวดออกออกประตูครัวมาเลย
พอมาโรงพยาบาลแล้วอะครับเขาเขาเขามาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวห้องแถวเตียงไหมครับ ไม่ไม่เขามาแล้วมาเจอพี่เลย ก็มือข้างหนึ่งเขาจับขวดน้ำ แล้วก็เขาแอบปิดใบหน้า มาคนเดียวคนเดียวคิดในใจว่ายังไงก็ตาย อืมมาคนเดียวเหรอครับพี่ เราได้คุยกับ
น้องสะพ้ายของในหมู ที่เป็นเจ้าของบ้านในกล้องวงจรปิดที่ในหมูเนี่ย
หลังจากก่อเหตุแทงอดีตภรรยานะฮะน้องสะพ้ายบอกว่าหลังก่อเหตุในหมูมาที่บ้านบอกเพิ่งกลับมาจากสปปลาวไปตามหาเมียมาเดือนนึงแล้วก็ไปเจอเมียมาไปแทงเมียพอจับได้ว่าไปอยู่กับสา
มีใหม่ แล้วแกบอกไหมว่าแกมาจากไหนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไปแทง อ่ากลับมาจากลาวไปตามหาเมียที่ลาวมาก่อน จ้ะ แล้วก็มาแล้วก็ น่าจะไปทะเลาะกันเลย จ้ะ แล้วผู้หญิงเขามีแฟนไหม
บ้านแล้วเขาก็เหมือนแยกย้ายกันไปแล้วเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ จ้ะ ใช่ค่ะก็แค่เดือนเดียวเอง แต่ว่าเดือนที่แล้วก็ยังมาบ้านอยู่ ส่วนกำนันวินัยนะฮะพี่ชายในหมูนะครับกำนันตำบลบ้าน
ป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี บอกว่าในหมูเนี่ยเป็นน้องชายที่ผ่านมา
หมูกับฝนตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ทะเลาะตบตีกันเป็นประจำ ติดพนันเล่นพนันทั้งคู่ถึงขั้นต้องขายบ้านขายรถ
ขายข้าวของทุกอย่างในบ้านเนี่ยจนเกลี้ยงหมด ทีนี้ที่
ฝนบอกเลิกกับหมูมาสองปีเนี่ย
กำนันวินัยบอกว่ามันไม่น่าจะใช่นะ

ฝนยังมาอยู่ที่บ้านมาอยู่กับในหมูเป็นอาทิตย์เลย
มันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละมันก็ไปไปมา

เดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่นี่อะไรประมาณเนี้ย

แต่ถามว่ามันจะเลิกกัน หรือเปล่า
เราก็ไม่ได้รู้นะเพราะว่า
ก็เห็นมันไปมันมามันพร้อมกันตลอดน่ะ

ส่วนอาการของต้นนะฮะสามีใหม่ของฝน

หลานสาวของต้นบอกว่าอาการของต้นตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ที่ผ่านมายืนยันว่าฝนเนี่ยบอกกับครอบครัวของเธอ
ว่าเลิกขาดกับในหมูสามีเก่าแล้ว
ก่อนจะมาคบหาอยู่กินกับต้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงซะมันก็ถือว่าอุกอาจมาก
เพราะว่าก่อเหตุถึงในโรงพยาบาล
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับคดีอยู่ที่สพแก่งคอยนะฮะ
ตำรวจกำลังติดตามตัวในหมูคนก่อเหตุอยู่นะครับ
คาดว่ายังหลบหนีอยู่ไม่ไกล
เดี๋ยวจะบอกญาติเนี่ยของทางฝั่งของฝนที่อยู่ที่สปลาวเนี่ย
ให้ทราบเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย